เรามาต่อที่เรื่องของการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งเป็นการชุมนุมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงบ่ายนะครับ
เดี๋ยวเรามาประมวลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะฮะ
ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนปลดแอบแล้วก็กลุ่มราศดรได้มีการนัดหมายกัน
จุดนัดหมายก็คือที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับ

ก่อนที่จะเริ่มเดินขบวนไปยังกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ
ซึ่งภายในกรมเนี่ยก็เป็นที่ตั้งบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ผู้ชุมนุมเนี่ยเดินทางมาตามเส้นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
แล้วก็มาถึงบริเวณแนวกั้น
ซึ่งก่อนหน้านั้นทางเจ้าหน้าที่ได้นำตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็วางลวดหนามหีบเพลงเอาไว้นะครับ
ได้มีความพยายามในการดันตู้คอนเทนเนอร์ออก
เพื่อเป็นการเปิดทางให้กับมวลชน
เพื่อจะเดินต่อไปยังบริเวณหน้ากรมฐานราบที่หนึ่งนะครับ

แล้วก็มีการผลักดันกันระหว่างมวลชน
แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
เป็นช่วงจังหวะที่ทางกลุ่มมวลชนเอง
พยายามที่จะดันตู้คอนเทนเนอร์ออกนะครับ
ซึ่งตรงนี้มีการวางกำลังของเจ้าหน้าที่ไว้บางส่วนนะครับ
จากนั้นในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีนะครับ

สามารถที่จะเดินทะลุผ่านตู้คอนเทนเนอร์ออกมาได้นะฮะ
ก็เดินทางมาถึงบริเวณประตูกรมฐานราบที่หนึ่ง

ก็จะมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงจอดอยู่สองคัน
แล้วก็มีการวางกำลังของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
ตรึงกำลังอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ

ของกลุ่มมวลชนบริเวณหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ
ก็ปรากฏว่าขณะนั้นเกิดความวุ่นวายขึ้น
โดยเพราะว่ามีกลุ่มคนไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะ
คว่างปลาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีความจำเป็นในการฉีดน้ำใส่
แล้วก็จุดนี้เองนะครับมีการที่เจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตา
ผู้ชุมนุมแตกระจายไปนะครับ
หลังจากนั้นมีเสียงดังลักษณะคล้ายเสียงปืนดังขึ้นครับ ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับก็มีเหตุ
แล้วก็มีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งนะฮะโดยเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมล่าถอยนะครับแล้วก็เตือนว่าเจ้าหน้าที่จะต้องใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูง
หากมีการเคลื่อนขบวนขยบแนวเข้ามาใกล้
แต่ทีนี้ครับก็มีการฉีดน้ำเป็นระยะ
พร้อมกับมีการใช้แก๊สน้ำตาด้วยตรงจุดนี้นะครับ
ต่อมาเกือบสามทุ่มนะครับมีเสียงดังคล้ายปืนเป็นระยะ
ซึ่งคาดว่าเป็นเสียงที่เจ้าหน้าที่ได้ใช้กระสุนยาง

โดยมีผู้ชุมนุมบางส่วนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เป็นรอยกระสุนยางที่ลำตัว
แล้วก็ตอนนั้นมีการพบปลอกกระสุนยางตกอยู่ตามพื้นด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้ชุมนุมมีการนำรถจักรยานยนต์ขี่วนไปมา
จนเจ้าหน้าที่สั่งใช้กระสุนยางยิงอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นจึงมีคำสั่งให้เลิกปฏิบัติการ
ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
จากนั้นในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ
หลังจากที่มวลชนจำนวนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมบางคนไม่พอใจนะครับ
ได้มีการนัดรวมตัวกันเพื่อกดดันเจ้าหน้าที่
ที่สนดินแดงพร้อมกับมีการเผารถสายตรวจหนึ่งคันนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน
ได้ตั้งแนวไล่กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้นะครับ
พร้อมกับได้แจ้งให้ผู้ชุมนุมยุติการก่อความวุ่นวาย

มีการคว่างปลาสิ่งของยิงลูกแก้วใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะเดียวกันนะฮะก็ได้มีชาวบ้านในชุมชนไม่พอใจนะครับ

ก็ไม่พอใจการชุมนุมของกลุ่มผู้ที่มา
ชุมนุมกันหน้าบริเวณสถานีตำรวจนครบาลดินแดงเนี่ยนะครับ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านออกมาอยู่ด้านหลังเจ้าหน้าที่
เพื่อตอบโต้การกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
สุดท้ายตำรวจต้องตอบโต้ด้วยการยิงกระสุนยาง

ขอคืนพื้นที่ดูภาพเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะฮะ

บอกว่าเป็นความจำเป็นในการที่ต้องใช้กำลัง
เพื่อสลายการชุมนุมในการรักษาสถานที่สำคัญนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้รับบาดเจ็บหลายราย
นะฮะ
น้องจะเห็นได้ตั้งแต่ต้นว่าเขาเริ่มชุมนุมเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาชุมนุม
แล้วก็พยายามแจ้งให้เขาทราบว่าการชุมนุมของเขาเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
จนกระทั่งเนี่ยเขามาชุมนุมในสถานที่ ที่สำคัญนะฮะซึ่งเรามีความจำเป็นที่จะต้องรักษา
แล้วก็เขาก็มีการเนี่ยลื้อลื้อไอ้แบรีเออร์นะฮะเครื่องกีดกั้นนะฮะ
เราก็มีความจำเป็นจะต้องใช้กำลังเนี่ยผลักดันคนออกนอกพื้นที่ไป

ส่วนการไประงับเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวานนี้
ก็มีเหตุที่ร้อยตำรวจเอกวิวัตรสินเสิร์ชสังกัดสนธรรมศาลา
ซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชน
ตอนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับก็เกิดอาการหัวใจหยุดเต้น
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางความช่วยเหลือของกลุ่มเจ้าหน้าที่
นี่แหละครับก็เป็นช่วงเวลาที่ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์นะฮะ
ก็ล้มลงไปแล้วก็ลักษณะหัวใจหยุดเต้น
เพื่อนตำรวจแล้วก็ทีมแพทย์
ก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แล้วก็รีบนำตัวขึ้นรถส่งโรงพยาบาลราชวิถี
แล้วก็แพทย์รีบนำตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
เพราะว่าร้อยตำรวจเอกวิวัตรเสียชีวิตในห้องฉุกเฉิน
ก็ท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนข้าราชการตำรวจ
แล้วก็ผู้บังคับบัญชานะครับ ล่าสุดโฆษกประจำ
สำนักนายยกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็แสดงความเสียใจกรณีของร้อยตำรวจเอกวิวัตรเสียชีวิต
กำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาทุกระดับนั้นดูแลสวัสดิการ
ตามระเบียบของทางราชการอย่างเต็มที่นะครับ
และให้กำลังใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดกรณีเช่นนี้ขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ชุมนุมก็ตาม
พร้อมทั้งฝากความห่วงใยถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย
ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทน
ระมัดระวังปฏิบัติตามหลักยุทธวิธีสากล
โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
และของตนเองเป็นสำคัญด้วยนะครับ

ทำให้ศูนย์เอราวันได้มีการสรุปข้อมูล
ผู้ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์การชุมนุมครั้งนี้
โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จำนวนทั้งสิ้นสามสิบสามรายนะครับ
โดยเป็นเจ้าหน้าที่ ยี่สิบสาม ราย
แล้วก็เป็นประชาชนสิบรายนะครับ

ทางด้านของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ได้ให้สัมภาษณ์กรณีของการชุมนุมของกลุ่มบรีเด็มที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
โดยพลเอกประวิทย์บอกว่าก็ได้แสดงความเสียใจ
กับการเสียชีวิตของร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์ด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องของการใช้กระสุนยางเมื่อวานนี้
ก็ทางพลเอกประวิทย์บอกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ซึ่งตำรวจได้ชี้แจงไปแล้วและถือว่าเป็นการทำตามขั้นตอนครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าการชุมนุมครั้งนี้
คือเขาบอกเขาไม่มีแกนนำไม่ปรากฏแกนนำ
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณให้คำตอบแบบนี้ฮะ
บอกว่าแล้วผมจะทำอย่างไรได้
ก็เขาว่าเขาไม่มีแกนนำผลเอกประวิทย์ก็ตอบสั้นตรงนี้
ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวก็ถามด้วยนะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเกิดการชุมนุมลักษณะแบบนี้อีกอะคือไม่

คือจะมีมาตรการการสลายการชุมนุมแบบนี้อีกไหม
พลเอกประวิทย์ก็บอกนะบอกว่าก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการวางมาตรการโดยไม่ต้องใช้ทหารนะคะ
แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นที่ให้ทหารเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการนะครับ
จากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ
ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะก็ปรากฏว่าอย่างที่บอกไป
นายยกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ

โดยนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเสียใจ

ที่ทำหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยเมื่อคืนนี้

และตำรวจใช้กระสุนยางสลายการชุมนุม
ผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนนะครับ
ในการที่ผู้ชุมนุมได้ลุกล้ำแล้วก็ทำร้ายตำรวจ
ก็ขอให้นำเสนอภาพข่าวอย่างเท่าเทียม

ขอให้สื่อนำเสนอข่าวอย่างเท่าเทียม
ไม่ใช่เสนอภาพของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
โดยเฉพาะถ้าตำรวจถูกทำร้ายแต่ไม่มีการนำเสนอ

บอกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดกรณีเช่นนี้นะครับ

หรือว่าในฝ่ายของผู้ชุมนุมก็ตามนะครับ